โอ้โหมันต้องเร็วกันหน่อย

อะไร ที่ว่าต้องเร็วเนี่ยเพื่อไปหยุดบางสิ่งบางอย่างให้ทัน
ไปดูครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบไหน

ข้ามรั้วไป อุ้ยไปแล้วไป พุ่งมาแล้ว
มาช่วยแล้วหยุดปัก

คุณพี่เขาได้ทำการช่วยสารพระภูมิเจ้าที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับสารพระภูมินะยืนดูอยู่พักใหญ่

ท่านหนีไม่ได้ท่านทำได้เพียงแค่
สวดมนต์ ถ้าท่านหนี เราก็ต้องหนีนะ

ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาคาดว่าน่าจะเป็นแท้งน้ำ

ที่จอดอยู่หน้าบ้านต้องปะทะกันกับแท้งน้ำนี้แน่
แน่ เกิด ความเสียหาย แล้วคุณดูเธอวิ่งมาจากตรงไหน
นี่ กระโดด ข้ามรั้วบ้านไปดูดิ นี่ นี่วิ่งมาจากในบ้าน สุด ยอด โอ้โห เรียกได้ว่าเร็วท่วงทีทันเวลาเออดูดู
ดูท่าโอ้โหฟับฟับฟับ
นะ โอ้โห ต้องยอมรับจริงนะรวดเร็วปราดเร็ว
นะมาเร็วเคลมเร็ว เหมือนประกันเลย เยี่ยมไปเลย
ลอดภัยดีนะต้องขอบคุณเธอจริงนะที่ช่วยชีวิตทั้งเจ้าที่แล้วก็ทั้งประชาชนคนในบ้าน